คุณผู้ชมครับการเมืองณวันนี้ร้อนแรงขึ้นทุกวัน
ณเวลานี้มีแต่คำถามว่าเกินไปไหมกับภาพนี้
ที่คุณป้าท่านนี้ที่ราชบุรีไปยืนตะโกนต่อว่า
ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่ไป
แต่ถูกเจ้าหน้าที่ปิดปากลากตัวไปนำขึ้นรถไป
สุดท้ายโดนถึงสามข้อหา
จนมีคำถามว่ามันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
แล้วนี่จะเรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ใช่หรือไม่ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ

แสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน

ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
แต่ความเห็นนี้ใช้ไม่ได้กับคนบางกลุ่ม
เพราะมองว่าการกระทำของป้าวันธนาโอทอง

พร้อมตะโกนคำหยาบใส่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
และการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปตามหลักสากล
เราก็ต้องฟังคำชี้แจงของเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับว่า
สิ่งที่ท่านปฏิบัติเนี่ยก็เป็นไปตามหลักสากลหรือไม่อย่างไรนะครับ

ผมคิดว่าคงคนละเรื่องกันแล้วมันก็ไม่ได้เสียภาพลักษณ์ท่านอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าคือท่านนายกเป็นนายกรรมตรีของคนไทยทุกคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทุกวันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ท่านอย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะจะฝากไว้นิดหนึ่งก็คือว่า
การแสดงออกนี่มันทำได้นะครับภายใต้กฎหมาย
แต่ว่าการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงด่าทอท่านนายกรรมตรี
ซึ่งเป็นผู้นำประเทศเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็ต้องก็ต้องดูด้วยนะครับ
ประชาชนถ้าถ้าดูนโยบายหรือหรือไม่ไม่ชอบ
หรือ เห็นว่าเป็นนโยบายที่ไม่ดี ท่านก็ไปตัดสินในในการเลือกตั้งนะครับ
ปากที่พร่ำบอกและกรอกหูประชาชนอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นประชาธิปไตย
แต่ก็มีคำถามกลับมาว่าประชาธิปไตยแบบไหนที่ห้ามความเห็นต่าง
สิ่งที่เจ้าหน้าที่กระทำต่อป้าวันธนาว่าแย่แล้ว
แต่ก็ยังแย่ไม่เท่ากับว่าได้ตั้งข้อหาให้กับป้าวันธนาอีกสามข้อหา
คือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตะโกนพูดคำหยาบคายและทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะคนชอบหรือไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ
แต่การใช้อำนาจปิดปากผู้ที่เห็นต่างลากถูกันแบบทุเรศทุลังไม่ควรเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้
เช่นเดียวกันกับประชาชนหากไม่พอใจนักการเมืองคนไหน
แม้จะสามารถแสดงออกได้อย่างเสมรี
แต่ต้องไม่มีพฤติกรรมยั่วยุด่าทออีกฝ่ายแบบสาดเสียเทเสียด้วยเช่นกัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน